มอเตอร์ไซคันนี้มีน้องเป็นพนักงานร้านอาหารชื่อดังเป็นเจ้าของนะคะ
แล้วคนขับรถกระบะตะโกนเลยนะคะ
บอกว่าไม่กลัวใครมีปืนออกมาข่มขู่ด้วย
ไม่กลัวใครค่ะแต่ว่าพอน้องโทรศัพท์จะแจ้งตำรวจสุดท้าย
ขับรถกระบะหลบหนีไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
นะครับดูนะครับ ชนชนน้องเขาพกปืนมาเพื่อมาข่มขู่ผมอ่าอ่าพูดผมพูดไม่ดียัง
เห็นตั้งนานแล้ว ไม่รับผิดชอบให้มึง บางบางผมขอเห็นครับผมผมขอนะ นะบาง มึงที่โกงไงวะ โอ้ไม่ถ้าที่โกงวิ่งนะปืน
มึงกูไม่ได้กลัวเลย ฟังผมขอ

ได้หมดอะรอก่อนเปล่ารอก่อนเปล่าจะรอเปล่าปืนมึงอะรอเปล่า เออเมาด้วยเนี่ยสภาพ
เนี่ยเมาด้วยเลยไม่กล้าเรียกประกัน เลยไม่กล้าเรียกน้องเอาเรียกประกันก่อนเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจเลยน้องเอาเอา
กันเลยกันเลย กันเลยไม่งั้นเรียกตำรวจเลย เนี่ยเฮ้ย ไอ้
กลัวมีปืนอะเฮ้ย นี่นะครับดูนะครับ เจ็ดหนึ่งสองสี่นะครับนี่นะครับกำลังจะหนีนะครับ นี่นะครับชนเด็ก เจ็ดหนึ่งสองสี่

เสียงชัดเจนเลยนะคะว่าป้ายทะเบียนอะไรนะคะ อืม

คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้เสียหาย
ก็คือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่รถกระบะคันนี้มาเฉียวชน ครับ
เขามาเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะก็เลยถ่ายคลิปไว้นะคะ
แล้วกลายเป็นว่าเราก็ได้ดูด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เสื้อขาวเห็นไหมเป็นคนขับรถกระบะป้ายแดงอะ
คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็เร่งเครื่องของเขา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
บนถนนรามอินทาตรงข้ามกับโรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะคะ
คนถ่ายคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า

ตอนนั้นที่ขี่รถมาผ่านมาเจอพอดี

คุณค่ะตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
คนที่เป็นคนถ่ายคลิปเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ชายคนขับรถกระบะเนี่ยมีท่าทางลักษณะคล้ายกับคนเมา
เอาปืนออกมามาจ่อหัวคนถ่ายคลิปด้วยโอ้โห
คนแถวนั้นเห็นกันหมด
ตอนแรกเนี่ยคนถ่ายคลิปบอกว่าคิดจะแย่งปืน
แต่เปลี่ยนใจเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
สุดท้ายแล้วจากใจที่คิดว่าจะแย่งปืน
ก็กลายเป็นว่าควักโทรศัพท์ออกมามาถ่ายคลิปค่ะ
ทำให้ชายคนขับรถกระบะเก็บปืนที่เอาออกมา
เหน็บไว้ที่เอวแล้วหลังจากนั้นก็

หลังเกิดเหตุผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูก
กระบะป้ายแดงเฉียวชนไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพัก
แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแส
หาตัวคนขับรถกระบะรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะเขาฝากเบอร์ติดต่อกลับด้วยนะคะ